ฝนตกเนาะคุณผู้ชมก็ต้องระวังกันนิดนึง
ภัยนิดนึงอย่างที่นี่ตัวนี้
มาแบบโอ้โหเบอร์เรอเลยค่ะ
อันนี้คือเข้าโครงการคนละครึ่งหรือเปล่าครับ

ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างล่างครึ่งหนึ่งอยู่ข้างบนอย่างนี้เหรอคุณ
โครงการคนละครึ่งเฟสนี้ยังใช้ไม่ได้ค่ะคุณค่ะ
ใจรอกันนิดนึง เอาแต่มันทำไมเป็นอย่างนี้
ก็มันติดอะติดพุงอะเอาง่าย
ที่ที่จังหวัดปฐุมธานีพี่เหลือมติดอยู่ที่ฝาท่อระบายน้ำ
อยู่ที่ไหนรู้ไหมที่หน้าคลินิกเสริมความงาม
มันไปทำอะไรที่นั่นน่าจะไปฉีดฟิลเลอร์แล้วมันบวม
ก็เลยลงไม่ได้ส่วนหัวแล้วก็ลำตัว
ครึ่งหนึ่งอยู่ในท่อแล้วอีกครึ่งหนึ่งอยู่ที่รูข้างบนฝาท่อ
ขึ้นไปลงไปก็ไม่ได้กลับตัวก็ไม่ได้ให้มุดต่อไปก็ไปไม่ถึง

เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปฐุมธานีก็พยายามค่อยดึงออกมา
ป้องกันงูบาดเจ็บด้วยคุณเพราะว่าถ้าดึงแรงขู่แรงเออมันบาดเจ็บได้เหมือนกันเนาะ
แต่คุณหาดึงยังไงก็ไม่สำเร็จต้องใช้อะไรรู้ไหมรถยก
อะเนี่ยมายกฝาท่อขึ้นมาเพราะว่าฝาท่อเป็นปูนอะคุณ
ยกฝาท่อขึ้นเสร็จป๊าบยังไงคะแล้วก็จับส่วนหัวงูขึ้นมามัดปากก่อนนะเดี๋ยว
คุณดูเห็นไหมค่อยคล้องมาใช้น้ำมันพืชเทหยอดลงไปในบริเวณรูนะคะ
แล้วงูเหลือมมันก็ลอดท่อลงไปทั้งตัวทีนี้
เจ้าหน้าที่ต้องจับมันขึ้นมาด้วยไม่ใช่ปล่อยให้มันลงท่อไปเลย
เขาต้องจับมันเนี่ยพอมันเอาเอาน้ำมันพืชหยอดตรงรูแล้วพอมันบลึดลงไปได้เสร็จเนี่ย
จับมันขึ้นมาด้วยเดี๋ยวจะต้องไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติใส่กระสอบ
แต่ก่อนปล่อยเห็นไหมเอาน้ำมันพืชหยอดแล้วมันลื่นบลื๊ดเลยคุณ
เอามาวัดความยาวกันหน่อยความยาวของพี่เหลือมตัวนี้
ขนาดกำลังดีอยู่ที่สามเมตรครึ่ง
นะคะเขาก็เดี๋ยวใส่ถุงกระสอบแบบนี้แล้วก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เหตุการณ์นี้เขาบอกอย่างนี้เกิดขึ้นที่หน้าคลินิกเลขที่เลขที่
ทับหกถนนปฐุมสัมพันธ์อยู่ที่จังหวัดปฐุมธานี
บอกเผื่อใครจะไปปรึกษาเรื่องการทำนงทำหน้าใช่ไหม
คลินิกเวชกรรม ไปเสริมความงามไปปรึกษาคุณหมอได้

เอาจริงนะ สมมุตินะถ้าจะโฆษณาให้เขาจริงๆนะดิฉันไม่คิดอย่างนั้นเลย ตามข้อเท็จจริงเลย
ทำไมไม่บอกเบอร์โทรศัพท์ มาบอกบ้านเลขที่ ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เออ